คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้

เนี่ยค่ะรางวัลที่หนึ่งก็เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งอย่างนี้

เผื่อใครที่วันนี้ตรวจกันไม่ทันป่านี้คงทันหมดแล้วล่ะ

ใช่ค่ะแล้วเราก็ตามหาจนเจอนะคะว่าคนดวงดีงวดนี้มีใครกันบ้าง
ไปที่แม่ห้องศรก่อนเลยค่ะนางจันทนาสิริอายุสี่สิบหกปีนะคะเป็นชาวไทยใหญ่
เป็นลูกจ้างร้านถ่ายเอกสารนะคะ เอาเลขวันเกิดหลานชายค่ะ ครับ
เกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนแปดไปซื้อกับคนขายที่แบบซื้อกันประจำนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทนี่ค่ะ

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วสพเมืองแม่ห้องศรนะคะ
คนก็มาร่วมยินดีกันเยอะเลยบอกว่าก็จะไปใช้หนี้นะคะ
แล้วก็ให้หลานได้แบบเรียนต่อกันด้วย
แต่ยังทำงานกันต่อนะคะเป็นลูกจ้างร้านถ่ายเอกสารเหมือนเดิม

อ่าดีครับยุคนี้สมัยนี้ยังไงก็ต้องอดออมกันไว้ก่อน

นะครับที่นครศรีธรรมราชครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเฮกันทั้งครอบครัวฮะ
นี่ฮะ แม่ของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่ายาง
ที่อำเภอทุ่งใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ใบหกล้านบาทนี่ฮะนี่คุณแม่ของแท้นะครับแม่นายกเล็กนะครับ
นางชงอำลอยแม่นายกเทศมนตรีตำบลท่ายางนะครับ
ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำไม่ใช่แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ทุ่งใหญ่นะครับ
คุณแม่ชมเนี่ยบอกว่าซื้อเลขตามความฝันนะเพราะว่ามีพ่อค้าสลากผู้ชาย
ฝันว่าเอาลอตเตอรี่มาขายให้มีเลขห้ากับเลขเก้าแล้วมีเลขสี่ตรงกลาง
แต่ในฝันเนี่ยแม่ไม่ได้ซื้อตื่นมาแม่ซื้อนะครับ
เอาตัวเลขตามฝันเนี่ยมาซื้อซื้อแค่ใบเดียวเลยเอาใบเดียวพอ
ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงโอ้โหแล้วคุณแม่นี่สุดยอดมาก
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปแจกลูกลูกหลานหลาน เหรอคะอยากเป็นลูกเป็นหลานบ้างจัง
ถูกต้องเนี่ยคุณแม่ ครับ ใจดีจังค่ะ ส่วนบรรยากาศที่ร้าน
ป่าฟ้าโจ๊กจับเส้น ริมถนนกสิกรทุ่งสร้าง
เทศบาลนครขอนแก่น คนเต็มร้านค่ะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
เจ้าของร้านโจ๊กถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านค่ะ โอ้โห โอ้โห
พอรู้ข่าวดีบอกวันนี้ไม่ขายแจกโจ๊กฟรีหนึ่งวัน
หมดในพริบตา เจ้าของร้านบอกว่า นี่
ซื้อจากความชอบส่วนตัวของแม่แม่ชอบเลขเบิ้ล
ก็ไปซื้อจากพ่อค้าเร่ค่ะแถวหน้าเรือนจำกลางขอนแก่น
พอมาตรวจรางวัลโอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลยเลยตัดสินใจว่าเลี้ยงโจ๊กฟรีดีกว่า
จะได้เหมือนกับทำบุญไปด้วยนะคะ นี่เฮทั้งร้านนี่ร้านโจ๊กใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพี่พาไปดูร้านจิ้มจุ่ม ค่ะ
นี่ฮะตุ๋ยอุบลร้านจิ้มจุ่มนะ
แต่อยู่ที่อุตรดิษฐ์นะ ถูกเหมือนกันครับ
ดีใจผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยนะครับท่านผู้ชมครับร้านนี้
เพราะว่าดูการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
นะครับถูกไปสองใบสิบสองล้านนี่ฮะ
คนที่โชคดีฮะเจ้าของร้านนางสาวปานทองอ่อนคำศรีอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าเมื่อเช้าให้สามีไปเหมาลอตเตอรี่มาห้าคู่นะครับ
ตอนบ่ายเนี่ยก็เปิดร้านขายของไปด้วย นั่งดูการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทางไทยรัฐทีวีไปด้วย
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่โอ้โหเฮลั่นร้าน
เงินที่ได้มาเนี่ยนางสาวปานทองบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสามส่วน
ส่วนหนึ่งเอาไปใช้หนี้ ส่วนหนึ่งเอาไปสร้างบ้านที่อุดรธานี
อีกส่วนหนึ่งจะเอาไปทำบุญ ที่เหลือก็จะเก็บไว้ ค่ะ
นี่ฮะดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนพวกเราก็ ลุ้นกันต่อไป นะคะ
ก็ยิ้มแห้งกันต่อไป สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แต่ก็ธรรมดาคนไม่ถูกเยอะกว่าคนถูกอยู่แล้วนะครับ
ตั้งใจทำมาหากินดีที่สุดนะฮะท่านผู้ชมครับ